We.
การปัจจุบันนะคะถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นอย่างเงี้ย
แต่ว่าเวลาผู้กระทำกระทำความผิดเนี่ย
คุณมักจะทิ้งร่องรอยไว้ในที่เกิดเหตุอยู่แล้ว
แล้วก็ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ย
เราก็สามารถหาตัวผู้กระทำความผิดได้
หลังจากไปตรวจชันสูตรที่เกิดเหตุนะครับ เราก็จะดูนะครับว่าเหตุตายคืออะไร
ต้องเริ่มจากผู้ตายเป็นใครตายที่ไหนนะครับตายเมื่อไหร่
เหตุตายพฤติการการตายเท่าที่จะบอกได้
สามารถพิสูจน์แจ้งในที่เกิดเหตุว่าไม่มีประเด็นอะไรตรงนี้จะมอบให้ญาติ
การตรวจแต่ละเคสขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการตรวจว่าต้องการหาอะไร
เช่น หากเป็นฆาตกรรมเราจะตรวจละเอียดมากกว่าเคสปกติ
เพราะต้องการเชื่อมโยงวัตถุพยานจากศพให้ได้ตัวฆาตกร
โดยเฉพาะผู้เสียชีวิตที่เป็นเพศหญิงและสงสัยว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ตรงนี้เราก็จะเก็บตรวจดูน้ำอสุจิตัวอสุจิ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการข่มขืนหรือทำให้ตายหรือเปล่า
แล้วแต่กรณีกรณีก็จะส่งตรวจแตกต่างกันไป
กรณีที่ศพส่งมานะครับแล้วไม่ทราบชื่อนะครับจากที่เกิดเหตุ
เราก็ต้องดูว่าสภาพศพเป็นอย่างไร
ในการจะพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลของศพศพนั้นนะครับ

จะมีตั้งแต่วิธีที่ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ กับวิธีที่เป็นวิทยาศาสตร์
วิธีที่ไม่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ตั้งแต่ดูเฉยๆ

อีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นนำวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ทราบ

หรือการดูฟันนะครับผังฟัน
สามวิธีนี้ก็สามารถช่วยระบุบุคคลได้

หรือเคยใส่อุปกรณ์ทางการแพทย์

ก็จะช่วยพิสูจน์บุคคลได้ระดับหนึ่ง
การผ่าส่วนใหญ่จะเป็นเคสที่ไม่ทราบเหตุ
จากที่เกิดเหตุส่งมาคือไม่ทราบว่าเป็นอะไรตาย
จะต้องใช้การผ่าพิสูจน์เพื่อพิสูจน์
สาเหตุรองลงมาส่วนใหญ่จะเป็นอุบัติเหตุจราจรนะครับ
แล้วก็รองลงมาก็คือการฆาตกรรม
การผ่าชันสูตรศพขึ้นอยู่กับความยากความง่าย

จะค่อนข้างใช้เวลามาก โดยเฉพาะเคสที่ต้องเก็บวัตถุพยานจากศพเยอะ
เช่นถูกยิงจำนวนหลายนัด
ตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมง
ในการเอาหัวกระสุนเนี่ยออกมาเพื่อพิสูจน์ทราบ
อุปสรรคส่วนหนึ่งในการทำงานผ่าชันสูตรศพก็คือ
การเปลี่ยนแปลงสภาพหลังการตายนะครับ
เช่นศพเน่าหรือว่าไปอยู่ในสถานที่ที่มีสัตว์
สามารถเข้าไปกัดกินศพได้นะครับ
แล้วก็ศพที่ตกน้ำนะครับ
อาจจะถูกใบพัดเรือนะครับ
ที่แล่นผ่านไปตัดศพไป

ต้องมาพิจารณาอย่างรอบคอบในการแปลผ

หรือเกิดจากอย่างอื่นครับ
ศพที่ผ่าออกมาแล้วยังไม่ทราบเหตุตายนะครับ
เราจะต้องทำการส่งนะครับ สารพิษสารเสพติดนะครับในเลือด
ดูเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุการตายนะครับ
ส่งตรวจชิ้นเนื้อนะครับ เพื่อหาร่องรอยโรคของอวัยวะต่างๆนะครับ
ในสมองในหัวใจนะครับว่ามีการติดเชื้อ

ความสำคัญนะครับในการทำศพนิรนามเนี่ย
จะมีทั้งประเด็นอาญาและแพ่งนะครับ
ในทางอาญาก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการสืบสวนสอบสวนคดีนะครับ
ส่วนของทางแพ่งเนี่ยนอกจากจะเป็นการคืนศพให้ญาติแล้ว
ก็อาจจะมีประเด็นทางกฎหมายประกันชีวิตนะ
ที่ผู้เสียชีวิตได้ทำไว้ให้บุตรหลานนะครับ
รวมถึงมรดกนะครับที่จะส่งทอดให้สู่ทายาทนะครับ

กระบวนการที่ตามมาเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ
แน่นอนครับในงานตรงนี้นะครับเราทำเพื่อทราบนะครับเหตุตาย
เพื่อที่จะเชื่อมโยงไปถึงผู้ที่ทำให้ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยตาย
เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ศพนะครับให้ความเป็นธรรมแก่ญาติ
และให้ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยได้รับการลงโทษตามขั้นตอนทางกฎหมาย
สำหรับหน้าที่ของกองนะครับ

ทำหน้าที่ในการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล

ในส่วนของศพนิรนามเนี่
หลังจากที่เราได้รับศพนะครับจากการนำส่งมาจากตำรวจนะครับ
เราก็จะต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ในส่วนของห้องศพของสถาบันนะครับ
เพื่อทำหน้าที่ในการเก็บอัตลักษณ์บุคคลนะครับ

ก็คือการเก็บพวกรูปพรรณสันฐาน
แผลเป็นรอยสักตำหนิต่างๆ ไฝฝ้านะครับ รอยผ่าตัดต่างๆนะครับ
แล้วก็รวมถึงการจัดเก็บลายพิมพ์นิ้วมือของศพ
ถ้าเกิดว่าศพที่เพิ่งเน่านะครับ
การเก็บลายพิมพ์นิ้วมือเนี่ยก็จะเหมือนกับ
การเก็บของศพสภาพสมบูรณ์โดยทั่วไป

ประเภทที่สองก็คือประเภทที่ศพมือหรือหนังเริ่มลอกนะครับ
กรณีนี้เนี่ยเราก็จะทำการลอกตัวหนังมาใส่ที่มือของเจ้าหน้าที่เองนะ
แล้วก็ปั๊มลงบนแผ่นลายพิมพ์นิ้วมือ
ครับกรณีที่สามคือศพที่ลาหนัง ลอกออกหมดแล้ว
จะดูลักษณะเหมือนกับไม่มีลายพิมพ์นิ้วมือแล้วนะคะ
กรณีนี้เราใช้วิธีการต้ม
นะครับ การต้มมือนะครับเอ่อเขาก็จะบังคับว่าต้มประมาณ ห้า วินาทีห้ามเกิน สาม ครั้งประมาณนี้
ส่วนมากทุกเคสมีความยากในการติดตามทั้งหมด
เพราะว่าศพนิรนามเนี่ยจะไม่สามารถบอกเราได้เลยว่าเขาคือใคร
มันคือการติดตามจากศพนะครับไปหาตัวตนของเขา
อย่างเงี้ยครับฉะนั้นแล้วเนี่ย การเก็บข้อมูลแต่แรกเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะ
เราจะต้องเก็บให้ละเอียดมากที่สุด เยอะที่สุดเท่าที่กระบวนการหรือวิทยาการณตอนนั้นมีนะครับ
เพราะว่าศพนิรนามจะแตกต่างจากข้อมูลคนหายกับคนนิรนาม
คือศพจะมีระยะเวลาในการอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ
พอถึงระยะเวลาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องไปนะครับฝังหรือศพก็จะแปรสภาพไป
ฉะนั้นเนี่ยบางอย่างจะไม่สามารถตรวจได้
การใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับการเดินทางออกจากบ้านนะคร
รบกวนให้พกเอกสารนะครับที่ยืนยันตัวบุคคล
เช่นบัตรประชาชนนะครับ หรือว่าตัวบัตรโรงพยาบาลก็ได้นะ
หรือว่าเป็นใบขับขี่ก็ได้
สักอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าเวลาท่านเกิดอุบัติเหตุ
ถ้าท่านไม่เสียชีวิตอย่างน้อยทางโรงพยาบาล
ก็ยังสามารถที่จะหาข้อมูลได้ว่าท่านมีประวัติการรักษา

ต้องรับยาตัวใดนะครับที่ทานเป็นประจำหรือไม่

ส่วนของศพนิรนามเนี่ยบางอย่างจะไม่สามารถตรวจได้
เราจะต้องมีการเก็บให้ได้มากที่สุด

เราจะต้องมาดูต่อว่าสภาพศพเนี่ยนะครับ

เช่นอาจจะส่งตรวจลายพิมพ์นิ้วมือไป

ก็คือการตรวจเปรียบเทียบด้วยระบบอัตโนมัตินะคะ
ลายพิมพ์นิ้วมือเนี่ยเป็นหนึ่งในการตรวจพิสูจน์
ที่สามารถใช้ยืนยันตัวบุคคลได้
แต่ละบุคคลเนี่ยจะมีลายลายพิมพ์นิ้วมือเนี่ยไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นลายพิมพ์นิ้วมือสามารถใช้ระบุตัวบุคคลได้อย่างแม่นยำ

อาจจะมีความคล้ายแต่ไม่เหมือนกัน
ปกติเราจะต้องมีลายพิมพ์นิ้วมือต้องสงสัยก่อน
หรือที่เรียกว่าลายพิมพ์นิ้วมือแฝงนะคะ
แล้วก็เราต้องมีรอยลายพิมพ์นิ้วมือที่เราต้องการจะตรวจเปรียบเทียบ
หรือบุคคลที่เราต้องสงสัย
เช่นเราพบรอยลายพิมพ์นิ้วมือแฝง
เมื่อเราได้รอยลายพิมพ์นิ้วมือนั้นขึ้นมาแล้ว
เราก็ต้องมีตัวบุคคลที่เราสงสัยว่าจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง
เราก็ต้องไปทำการพิมพ์มือค่ะ
พิมพ์มือสิบนิ้วของบุคคลนั้นมา
แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันโดยเราจะมีลักษณะของจุดสำคัญนะคะ

การเปรียบเทียบลายพิมพ์นิ้วมือมันก็จะมี หลักใหญ่ๆอยู่สามแบบนะคะ

โค้ง แบบก้น
หอย แล้วก็แบบมัดหวาย
แต่หลักสำคัญที่เราดูจริงๆเนี่ยก็คือเราจะดูเป็นลักษณะของเส้นหยุดเส้นแยกจุดอย่างเงี้ย

ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันในแต่ละคน

หนึ่งเนี่ยเราให้บริการในเรื่องของ

ถ้าเกิดเขามีประวัติว่าคนนี้น่าจะเป็นบุคคลคนนี้ตามทะเบียนราษฎร์
เขาก็จะส่งลายนิ้วมือของศพนิรนามหรือบุคคลเนี่ยค่ะ
มาเปรียบเทียบกับข้อมูลของกรมการปกครอง
เราก็จะตรวจเปรียบเทียบให้ว่าถ้ามันเหมือนกันก็คือระบุว่าคนคนนี้เป็นคนคนเดียวกัน
แล้วก็สองเนี่ยเราก็จะทำการให้บริการเกี่ยวกับศูนย์ปฏิบัติการทางภาคใต้อะค่ะ
ก็ในการที่บางทีเขาปิดล้อมตรวจค้นเนี่ยค่ะมีตัวผู้ต้องสงสัยอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็จะส่งมาให้เราตรวจบางทีก็จะเป็นการตรวจเปรียบเทียบ
หรือบางทีก็คือเป็นการนำเข้าฐานข้อมูล
คือลายนิ้วมือเนี่ยเราจะต้องทำการประเมินว่ามันพอเพียงพอที่จะตรวจได้หรือไม่ได้
คือผู้ตรวจจะทำการประเมินนะคะเบื้องต้นว่า
เช่น ถ้ารอยนิ้วมือที่เราพบเนี่ยมันเล็กมาก มีขนาดเล็กมาก
ผู้ตรวจประเมินแล้วว่าไม่สามารถทำการตรวจได้แน่นอน
มีมีลักษณะสำคัญที่จะบ่งชี้เนี่ยไม่เพียงพอเนี่ย
ก็เราก็จะบอกว่ารอยลายพิมพ์นิ้วมือตรงนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ตัวพิสูจน์ได้ไม่เพียงพอ